เปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยครับใกล้ถึงช่วงของวันคริสต์มาส
กันแล้ว เด็กๆชอบได้ของขวัญไหม อ่าใช่ อยากได้ของขวัญชอบมากค่ะชอบซานตาคลอสด้วย อ่าคุณผู้ชมครับกองบัญชาการป้องกันอากาศยานแห่งอเมริกาเหนือมีการ ครับ
ชันติดตามการแจกของขวัญของเซ็นทรัลคอสด้วย มาดูกันหน่อยว่าติดตามยังไงนะครับ ค่ะ
ในช่วงของวันคริสต์มัสปีนี้นั่นเองนะครับ
ชื่อกองบัญชาการดูน่าจะเป็นทางการ

เขาบอกว่าหน่วยนี้เป็นองค์กรความร่วมมือ
ระหว่างสหรัฐอเมริกากับแคนาดาครับในรัฐโคโรนาโด
ดำเนินการเตรียมความพร้อมของเรด้าดาวเทียมและเครื่องบินลาดตะเวน

ซึ่งจะถูกนำไปใช้สำหรับช่วยแกะรอยเส้นทางของเซ็นตาครอส

เพื่อนำของขวัญไปแจกให้กับผู้คนทั่วโลก
ในช่วงของเทศกาลคริสต์มัสที่กำลังจะมาถึงคือ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้นะครับ ครับ
ในทุกช่วงเดือนธันวาคมของทุกปีเนี่ย
เด็กและผู้ที่สนใจสามารถติดตามเส้นทางการเดินทางของเซ็นเตอร์คอร์สนะครับ
ที่จะรองรับถึง แปด ภาษาคือภาษาอังกฤษ
ฝรั่งเศสสเปนเยอรมันอิตาลีญี่ปุ่นโปรตูเกสและจีนครับ
พร้อมกันนี้ก็ยังเปิดให้บริการติดตามการเดินทางของเซ็นตาครอสนะครับ
ผ่านทางแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตนะครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยจะมีการตั้งสายด่วนค้นหาเซ็นตาคอร์สด้วย
ค้นหากันจริงจังมากนะครับ จริงจัง
โดยประชาชนสามารถโทรศัพท์เข้าไปสอบถาม
รายละเอียดของเส้นทางการเดินทางของเซ็นทาครอสนะครับ
จากทหารและอาสาสมัครที่คอยตอบคำถามในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม

เปิดเผยว่าถึงแม้จะไม่สามารถระบุเส้นทางได้อย่างละเอียด
แต่ผู้ใช้งานสามารถติดตามได้อย่างกว้างได้นะครับว่า
ฝั่งซีกโลกตะวันออกอย่างออสเตรเลียหรือว่านิวซีแลนด์ก่อนนะครับ
ทางนี้นอราชครับติดตามเส้นทางการเดินทางของ
แล้วก็ยังเริ่มโครงการนี้มาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ด้วย
ดูกองทัพเขาทำงานจริงจังมาก
เหมือนเป็นกองทัพมีทั้งเรด้ามีทั้งเครื่องบินโอ้โห ใช่ครับ มีทั้งทหารด้วย
นะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันคริสต์มาสนะคะครับ